ช่วงนี้มีการรับส่งพัสดุกันมากมาย
แล้วก็คนที่เป็นพนักงานรับส่งพัสดุเนี่ย
มือเป็นระวิงเลยวิ่งรถกันทั้งวันเลยนะฮะ
แต่มาดูพนักงานส่งพัสดุรายนี้เขาบอกสกิลขั้นเทพ
เมื่อพนักงานมาส่งพัสดุและเจ้าของบ้านไม่อยู่

เจ้าของบ้านบอกโยนเข้ามาเลยตรงสนามย่าตรงนี้

แต่พนักงานส่งพัสดุรายนี้ไม่โยนครับ
กลัวของจะเสียหายก็ต้องใช้สกิลขั้นเทพแบบนี้
ในการที่จะยื่นมือผ่านเข้าไปในรั้วเหล็กค่อย
เอามืออีกข้างรองไว้แล้วก็เปลี่ยนมือซ้ายเปลี่ยนมือขวารองไว้
จนกระทั่งกล่องพัสดุถึงพื้นอย่างแยบยนต์
นี่แล้วพอถึงพื้นแล้วนี่คือมีการพลิกให้ถูกทางด้วยนะ

เจ้าของบ้านอุตส่าห์อนุญาตบอกว่าโยนเข้าไปในสนามญาติได้เลย
แต่เขาบอกโอ้จะโยนได้ยังไงของเหล่านี้นะฮะ
ค่อยดูสิมือซ้ายทียื่นเข้าไปในรั้วทีนะฮะ
แล้วก็ค่อยรับต่อกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าตอนที่พนักงานเขาโทรมา
ตอนเขาโทรมานะก็คือหมายถึงพนักงานแหละโทรมา
ผมบอกว่าผมออกไปทำธุระนอกบ้านให้โยนกล่องพัสดุไว้ที่สนามย่าก็ได้
สักพักหนึ่งเปิดดูกล้องวงจรปิดในมือถือ
เห็นกล่องวางอยู่บนพื้นปูน
คือออกไปนอกบ้านแต่ดูผ่านมือถือทางโทรศัพท์นะ
เห็นกล่องพัสดุวางอยู่บนพื้นปูนตรงร้านหน้าบ้านเนี่ย
ตอนแรกเขาใช้คำว่าแบบนี้เลยโคตรโกรธเลย
นึกว่ากล่องนั้นถูกชูดเป็นลูกบาสข้ามรั้วกลิ้งบนพื้นปูนแบบนี้
แต่พอไล่เปิดดูบันทึกย้อนหลังของกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละ
โอ้โห ความประนีตของพนักงานส่งพัสดุนี้
ต้องยอมรับจริงที่เขารับผิดชอบต่อสิ่งของ
ไม่อยากให้แตกไม่อยากให้เสียหายนะครับ
แล้วก็เมื่อโพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ชมพนักงานส่งพัสดุเอกชนรายนี้จำนวนมาก
แล้วบอกสกิลพี่เนี่ยโอ้โหขั้นเทพจริง
คนทำดีต้องชมกันไปทางต้นสังกัดเขาจะได้มีกำลังใจ
แต่ค่ายนี้เขาสุภาพนะเท่าที่เคยมาส่งของให้เราเนี่ย
บางคนก็บอกนิ่มนวลเซฟสินค้าให้ลูกค้าดันไปไกลๆ
อะไรนะดันไปไกลแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
หมายว่าไถไปไกลไม่ให้คนอื่นมาหยิบได้
กันขโมยอีกต่างหากดีงามแพงแต่ดีต้องใช้บริการค่ะ
นี่คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
เจ้าของโพสต์ก็มาตอบในคอมเมนต์บอกว่า
ทางต้นสังกัดทราบเรื่องราวที่เราชื่นชมไปแล้ว
แล้วก็จะมีการมอบเกียรติบัติและรางวัลตอบแทน
ให้กับพนักงานส่งพัสดุรายนี้ด้วยเห็นไหมล่ะ

นี่ช่วงนี้ดิฉันก็สั่งของออนไลน์บ่อย

นี่มีเจ้าหน้าที่ที่เขามาส่งของ เนี่ยนะเขาน่ารักมากเขาจะกดออดแล้วให้เราออกไป พอเราออกไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยมาฉีดพ่น สินค้าให้เรา เห็นเลยต่อหน้าเลย แล้วค่อยส่งมาถึงมือเราอันนี้ก็น่ารัก เออ ใช่ ใช่ ครับครับอ๋อเหรอ เออ เพราะไม่งั้นเวลาเรารับพัสดุแล้วส่วนใหญ่ก็เอามาตากแดดไว้ก่อน ยัง ไม่เอาเข้าบ้าน